อากาศร้อนบางพื้นที่ไม่มีฝนเลยนะคะแรงเลยนะคะ
เขาก็เลยต้องมีการทำพิธีแบบนี้ขึ้นเพื่อขอน้ำขอฝนค่ะ
พิธีนี้นะคะเรียกว่าพิธีเลี้ยงผีขุนน้ำหรือเลี้ยงผีต้นคลอง
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อทางโบราณทางภาคเหนือในบางพื้นที่ด้วยนะคะ
ผีขุนน้ำเป็นอารักษ์ประจำต้นน้ำมักจะสิงสถิตอยู่ตามใต้ต้นไม้ใหญ่
แล้วในการทำพิธีชาวบ้านเขาจะมีการแห่รอบต้นไม้สามรอบแบบนี้ก่อนนะ
และอย่างที่เห็นต้นไม้นั้นมีพญาจอมปลวกขึ้นอยู่ด้วย เห็นไหม จริง ใหญ่เลย
ชาวบ้านก็เลยโอ้โหเชื่อเลยว่านี่ผีป่าผีเขาเทวดาอารักษ์เนี่ย
ปกป้องอยู่เป็นหัวหน้าของผีเนี่ยสิงสถิตอยู่คือมีลูกเทวดามีเทวดาเยอะมากตรงนี้
หลังจากแห่กันไปเสร็จสิ้นแล้วมีพิธีทรงเพื่อให้ผีหรือเทวดาที่อารักษ์เนี่ย
เข้าทรงแล้วเส้นสังเวยสิ่งของที่ชาวบ้านนำมาถวายเพื่อเป็นการขอบคุณเทวดาที่บันดาลน้ำให้กับชาวบ้าน
ได้มีน้ำกินน้ำใช้ในการทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำของลำน้ำนั้นๆนะคะ
แล้วก็เป็นการขอให้ผีประจำขุนน้ำบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
จะได้มีน้ำจากขุนน้ำหรือต้นน้ำนั้นลงมาสู่พื้นราบได้
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าหลังจากทำพิธีนี้กันไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเลยคุณ แปลก โอ้โห
มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งถ้าพูดตามแบบว่าวิทยาศาสตร์
มันก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่แล้วในช่วงนี้
แต่ถ้าพูดตามความเชื่อเขาทำแล้วสบายใจไงคะคุณ
เหมือนว่าถ้าเกิดอยู่ต้นน้ำแล้วมันมีน้ำ
มันก็จะทำให้มีน้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภค